จากคุณแม่แล้วครับอีกหนึ่งคนที่สังคมอยากเห็น
ก็คือคุณกระติกฮะ คุณกระติกก็ ไปร่วมงานเช่นกันนะ ครับ อ่าฮะ ครับอืมนะครับ อ๋อ
ซึ่งเมื่อวานหลายคนจับจ้องมองไปที่กลุ่มบุคคลที่อยู่บนเรือนะ
ไม่ว่าจะเป็นปอเป็นเบิร์ตเป็นจ๊อปหรือว่าฝ่ายหญิงจะเป็นแซน
หรือว่าจะเป็นกระติกนะฮะกระติกมาก่อนที่พิธีจะเริ่ม

มาเวลาประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบนาทีนะฮะกระติกเนี่ยมาถึงงานนะครับ
นักข่าวเนี่ยโอ้โหจดจ้องเลยไปจ่อกล้องจ่อไมค์ถึงเธอเลย
เธอไม่ขอตอบคำถามนะนะครับจากนั้นก็มีคนที่ติดตามมาด้วยคอยกันไว้
ให้เธอเดินขึ้นไปในห้องพิธีชั้นสามนะครับนี่ถือดอกไม้ไป
ภายในห้องพิธีคุณ กล้องเนี่ยส่องไปเห็นคุณกระติกเดินไปที่หน้าเวที ครับ
จากนั้นนะคุณกติกเนี่ยเดินถือช่อดอกไม้แล้วก็ไปดูรูปของคุณแตงโม นะครับ ค่ะ
ดูอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเพื่อนพามานั่ง
เพราะลักษณะเหมือนคุณกติกเนี่ยไม่ไหว ฟุบลงไปร้องไห้เลย
ฟุบร้องไห้แบบนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้คือต้องยอมรับนะคะว่าสังคมเนี่ยอ่า
ก็จะตั้งฉายากติกร้องไห้สามวิแต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจังหวะที่เขาฟุบร้องไห้ แบบนี้ครับ ครับ
นักข่าวเห็นนะคะ ลองจับเวลาดูสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ
โดยมีเพื่อนคอยปลอบใจนะฮะแล้วก็นี่มีเพื่อนมากอดนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มเพื่อนที่อยู่กับกระติกเนี่ยก็ร้องไห้กันหมดนะฮะ
หลังจากที่นั่งแล้วก็ร้องไห้แล้วก็รำลึกถึงแตงโมเรียบร้อยแล้วประมาณ สิบห้า นาที
กระติกก็เดินกลับออกมาแล้วก็เดินทางกลับทันทีนะครับ
ในช่วงที่เดินไปขึ้นรถนักข่าวก็รุมอยู่เหมือนกัน

นักข่าวพยายามถามครับแต่ว่าคุณกติกเนี่ยไม่พูดอะไรสักคำเลย
ตอบเลยดีจังหวะนี้ค่ะคนที่กันให้ก็จะเป็นเพื่อนที่มากับคุณกติกนะคะ
ว่าเดี๋ยวนะกล้องจะกระแทกหน้าอยู่แล้วนี่สุดท้ายก็กลับไปเลย
นี่ลงลิฟต์แล้วก็เดินออกไปเลยไปถึงรถนะฮะ
ไม่ตอบคำถามนักข่าวเลยนะครับ
ทีนี้ครับปรากฏว่าในช่วงที่กระติกไม่ได้ตอบคำถามนักข่าว
แต่ว่ามีเพื่อนพยายามที่จะกันนักข่าวออกไปนะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
ว่ากระติกมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะฮะ
ขอไม่ขึ้นลิฟต์นะครับไม่ขึ้นลิฟต์ พูดอะไรกับคุณตระกูล ไม่ขึ้นลิฟต์นะคะพี่ ขอโทษค่ะ สุดท้ายไหมครับ เดี๋ยวมันจะหนีบครับขออภัยครับ ขออภัยนะครับเดี๋ยวมันจะหนีบนะครับ พี่คะขอโทษนะคะ อย่าดันอย่าดันอย่าดัน เอาข้างหลังใช่ไหมคะค่ะ
พี่ติ๊กนิดเดียวครับพี่ติ๊กเมื่อกี้ได้มีการระลึกถึงพี่โมยังไงบ้างครับ
ขออภัยนะครับ ครับโอเคครับ ขออภัยครับขอบคุณครับขอบคุณตอนนี้เป็นพิธี
ไว้อะไรนะครับครับครับ ติดตอนเย็นมาไหมคะ คุณปอมาไหมคะ คุณปอแจ้งจะมาไหมคะ ขออภัยนะครับ นี่แหละครับ
จากนั้นก็ขับรถออกไปจากงานทันทีนะฮะ
นี่เป็นช่วงจังหวะที่ลงจากลิฟต์มาเมื่อกี้นะต่อเนื่องเนี่ย

ข่าวก็รุมร้อมเหมือนกันนะครับคุณกระติกไม่พูดอะไรนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานที่เป็นประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเห็นช่อดอกไม้ที่คุณกระติกถือมาไหม

มาร่วมงานเป็นช่อดอกไม้ขนาดใหญ่นะครับ

มีคนในโซเชียลแกะข้อความ
กระดาษที่คุณกระติกเขียนเอาไว้

เป็นจดหมายน้อยเหน็บเอาไว้ถึงคุณแตงโม
คุณผู้ชมฮะถอดข้อความออกมาได้แบบนี้ครับ
โมกูคิดถึงมึงนะคิดถึงมากด้วย
ขอบคุณพระเจ้าที่นำพาเรามาพบกันเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี
ที่เราเป็นเพื่อนกันและอยู่ด้วยกันมา
สนุกด้วยกันทุกข์ไปด้วยกัน ผ่านอะไรกันมาก็เยอะ
กูดีใจนะที่กูอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมึง
และมึงก็ได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน
แบ่งปันน้ำตารอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
กูกับมึงมันคือมากกว่าเพื่อนมันคือครอบครัว
สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากๆวันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
อยู่ในดินแดนสวรรค์มึงอยู่ในใจกูเสมอ
และประโยคสุดท้ายนะคุณกูเสียใจที่กูดูแลมึงไม่ดีพอ
แล้วก็ลงชื่อเอาไว้ว่ากระติกนะครับ
นี่คือข้อความในจดหมายที่เหน็บไว้ที่กระดาษ
คุณผู้ชมฮะข้อความนี้เป็นข้อความที่คุณกระติกเนี่ย
ใช่แล้วครับคือถ้าดูจากจดหมายที่เหน็บไว้ตรงช่อดอกไม้เนี่ย
อันนี้เขียนไว้เต็มเลยนะฮะครับก็ส่วนใหญ่ก็ซ้ำกับจดหมายเมื่อสักครู่
ที่พี่บุ๊กอ่านให้ฟังนะครับกูอยากให้มึงได้เห็นมากๆเลยนะ
ว่าทุกคนเขารักและคิดถึงมึงกันมากขนาดไหน
กูจะดูแลนางอย่างดีที่สุดจะดุนางให้น้อยลง
ตามที่มีโมบอกลูกสาวฝากบอกด้วยนะ
ว่าขอให้มิโมมีความสุขหลับให้สบายนะคะ
หลับให้สบายนะโมมึงสู้มามากแล้ว
กูแอนอิสเตอร์รักมึงมากนะ

ใช่ฮะประโยคที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็เกี่ยวกับเรื่องของอีสเตอร์นะฮะแล้วก็ประโยคนึงที่บอกว่าอยากให้โมมาเห็นจังว่ามีคนรักโมมาก